เที่ยงสิบแปดนาทีกลับมาติดตามข่าวสารกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรามาดูที่บุรีรำนะครับ
มีกรณีของหนุ่มพ่อลูกอ่อนสุดทนแล้วนะคุณ
เพราะว่าถูกแก๊งวัยละอ่อนเบิ้ลเครื่องจักรยานยนต์

อย่างเดียวไม่พอเสียงดังรบกวนไม่พอ
เอาขวดคว่างเข้ามาใส่ในบ้านหลายต่อหลายครั้งคุณ

เศษขวดกระจัดกระจายเต็มบ้านเลย

ทีนี้ก็ต้องไปแจ้งความกับตำรวจล่ะครับ
เพื่อให้ติดตามกลุ่มวัยรุ่นที่คึกขนองเหล่านี้
แล้วก็ก่อเหตุแบบนี้มาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
สาเหตุเนี่ย พ่อท่านนี้บอกว่า
เหมือนเคยตะโกนถามไอ้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย

ผู้เสียหายได้ตรวจสอบในภาพจากกล้องวงจรปิด

หรือจะเรียกว่าวัยละอ่อนก็ว่าได้นะฮะ
เพราะผู้ก่อเหตุมากันสิบกว่าคน

จะอยู่แค่ชั้นม๑ม๒ของโรงเรียนแห่ง๑

มหนึ่งมสองนี่สิบสามสิบสี่เท่านั้นเองนะ
มาเป็นกวนมาเป็นคณะเลยนะฮะ

ขับขี่วนไปเวียนมาเสียงดังแบบนี้
แล้วก็ยังใช้ขวดเบียร์คว่างปลา

จนบ้านเรือนได้รับความเสียหายนะครับ

แล้วก็ผู้เป็นพ่อลูกอ่อนคนหนึ่ง

บอกว่าหมดความอดทนแล้วนะครับ

กับตำรวจสพลหารทรายนะฮะ

เพื่อให้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้

เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพ
ขณะเกิดเหตุไว้ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ

คว่างปลาหินปลาขวดใส่หน้าบ้าน

วันนั้นเขาสั่งเนื้อย่างที่ร้านข้างบ้านมากินกับเพื่อนหลายคนอยู่ที่บ้านนี้แหละครับ
ขณะนั้นก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็มาจอดหน้าบ้านแล้วก็เร่งเครื่องรถเสียงดัง
ตัวของเขาก็ไม่พอใจไงคุณนะฮะเพราะว่ามันหนวกหู
อีกอย่างที่บ้านก็มีลูกน้อยวัยสองเดือนอยู่ในบ้านนะครับเดี๋ยวลูกตื่นลูกกระหนวกหู
เพื่อนที่มากินเนื้อย่างกันอยู่ก็หนวกหูนะครับเพื่อนที่นั่งด้วยกันในวงเนี่ยนะฮะ
ก็เลยตะโกนไปบอกว่าบิดหาพ่อแกเหรอไม่ได้ใช้คำว่าแกนะ ใช้คำตรงๆกว่านี้นะฮะ
บิดหาพ่อแกเหรอหมายถึงบิดเครื่องเร่งเครื่องหาพ่อแกเหรอไงฮะทำให้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้น่าจะไม่พอใจ
ทีนี้ผ่านไปสองวันก็เลยโดนคว่างคว่างหินคว่างขวดเข้ามาในบ้าน
ไปอีกก็โดนอีกสองครั้งรวมถึงร้านเนื้อย่างข้างแล้วก็บ้านของเพื่อนบ้าน
ก็โดนขวดคว่างปลาไปด้วยหลายครั้งเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ด้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหารทรายนะฮะ
ผู้ช่วยสมคิตโยธานันก็บอกว่าตอนนี้ก็รู้ตัวแล้วล่ะ
กลุ่มเด็กวัยรุ่นที่ก่อเหตุมีทั้งหมดประมาณสิบคน
แล้วก็มีที่ยอมรับแล้วสี่คนว่าเรียนอยู่ชั้นมสองโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอละหารทราย
ก็เป็นวัยรุ่นในตำบลนี่แหละครับตำบลละหารทรายอาศัยอยู่กับตายาย
พ่อแม่ไปทำงานต่างจังหวัดแล้วทีนี้ตอนดึกดื่นก็มารวมตัวกัน
มาหาเพื่อนแล้วก็ตั้งแก๊งตั้งกวนกันในการขี่รถจักรยานยนต์ไปนะครับ
แต่ทีนี้เรื่องบาดหมางแล้วก็ต้องไปคว่างปลาหินปลาขวดใส่บ้านชาวบ้านเนี่ย
เกิดจากอะไรผู้ช่วยเองก็บอกว่าเดี๋ยวเตรียมประสานก่อนนะ
ประสานทางโรงเรียนให้ครูช่วยกันในการที่จะพูดคุยกับเด็ก
ถ้าเป็นคดีก็ต้องว่าไปตามเรื่องของคดีนะ
เพราะว่ามีชาวบ้านไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้แล้วนะครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องแก้ไขปัญหาให้เหมาะสมที่สุด
เพราะไม่อยากให้เด็กก็เสียอนาคตด้วย
แต่ก็ไม่อยากให้เด็กมีพฤติกรรมแบบนี้อีกนะครับ